ผมบอกแล้วเทือกเขาบรรทัศน์ หน้านี้หน้าฝนภาคใต้ ฮอ อืม
ไปส่งอาหารไม่ได้ส่งเสบียงเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เลย
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ไปดูครับคุณผู้ชมฮะลำบาก
ขยับไปทางเก้านาฬิกานิดนึงครับ
ขยับไปทางเก้านาฬิกานิดนึงครับ ได้ครับ
ครับตำแหน่งได้ครับตำแหน่งได้ตำแหน่งได้ครับตำแหน่งได้
ครับได้ครับจบมาเลยครับจบมาเลยได้ครับได้ได้

ฐานะที่ผมเคยทำงานทำข่าวบนเฮลิคอปเตอร์ผมบอกเลยว่าอัน
ตรายอย่างยิ่ง หรอ

เสบียงส่งเสบียงไง
แหละครับขณะเจ้าหน้าที่ยังส่งเสบียงเสียแป้งอยู่ยังไง

จะบินขึ้นยกตัวไปส่งเสบียงให้กับเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์

ยากลำบากยากยังไงอะ
ฝนตกนี่ว่าหนักแล้วนะสำหรับเฮลิคอปเตอร์
นะครับแล้วก็มีพายุลมแรง

ไม่สามารถยกตัวไปส่งเสบียงได้อีกเพราะเกรงว่าจะเกิดอะไร
ถูกต้องแล้วอย่าทำนะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีเสบียงลงมา
เพราะว่าถ้าเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในจังหวะฤดูการแบบนี้
เทือกเขาบรรทัศน์ขอภาพไอ้ที่เมฆคลุมเทือกเขาหน่อยดิ
เมฆฝน นะโอ้ โหดู เมื่อกี้เนี่ย อันนี้เนี่ยอันตรายที่สุดดอม
เพราะทัศนวิสัยก็ไม่ดีด้วยใช่ไหม มันเข้าไปแล้วเขาจะเรียกหลงฟ้า
หลงฟ้าคือคุณเข้าไปในเมฆปั๊บนะมันจะขาวไปหมดซ้ายก็ขาว
ขวาก็ขาวหน้าก็ขาว หาทิศไม่เจอ หาทิศไม่เจอ
แล้วมันจะไปบวกเอาเทือกเขา เดี๋ยวจะโดนทำข่าวอื่นกัน
อย่าบินเด็ดขาดแล้วข้างในป่าเป็นยังไง
เทือกเขาบรรทัศน์ยังเกิดน้ำป่าไหลหลากหนักที่สุด
หนักที่สุดในรอบหลายวัน ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจที่มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้
พวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์ในการติดตามหาตัวคนร้ายในป่าถูกไหม ครับ
ชายแดนภาคใต้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมยังต้องยอมถอนกำลัง
ยังต้องยอมถอนกำลังเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ไปส่งเสบียงไม่ได้อะ
แล้วไอ้คนหนึ่งคนเนี่ยเอาล่ะจะเคยขี่มอเตอร์คลอสจะเคยฝึกทหารพราน
มันจะอยู่ได้ยังไงคนเดียวในป่าผมถามจริง
ผมถามจริงนะถ้าไม่มีการเตรียมการเอาโอ้โหสร้างที่พักเอาไว้ซุกอาหารไว้เป็นเดือน
ไม่มีคนคอยดูแลจะอยู่ยังไงไม้ขีดยังจุดไม่ติดเลย
คนถึงสงสัยไงว่ายังอยู่จริงหรือเปล่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
นี่แหละครับชุดไล่ล่าของตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุง
แล้วก็เจอกับอุปสรรคฝนตกน้ำป่าไหลหลากสภาพอากาศหนาวเย็นนะครับ
ก็เคลื่อนตัวออกจากริมน้ำตกกันมาอยู่ในขนำของชาวบ้าน
เพราะว่าเกณฑ์จะเกิดอันตรายจากน้ำป่าที่มันไหลลงมานะครับ
ชุดไล่ล่าเนี่ยคาดการณ์คาดการณ์มีความเป็นไปได้สามทางก็คือ
เอาล่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมอ่านแล้วพอจะเห็นด้วยไว้ได้บ้าง

เสียแป้งเนี่ยหนีลงจากเขาบรรทัศน์ตั้งแต่ว่า

เพราะว่าเอาจริงวันนี้นับเป็นวันที่สิบหลังจากวันที่อินปะทะกัน
แล้วพี่เบิร์ตจำได้ป่ะว่าตอนปะทะกันแรกอะ

เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ปิดล้อมทางขึ้นเขาเยอะขนาดนี้
นี่น้ำแข็งประมวลจากวันทุกวันที่อ่านข่าว

คือปะทะเสร็จปั๊บโป้งโป้งเสร็จปั๊บ หนีเลย
ตัวเองรู้ทางเนี่ยหนีหนีแล้ววันนั้นด่านเดินเลยไม่มี
ยังไม่มีมันก็ง่ายไงในการที่จะหนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไป
คาดการณ์แรกคาดการณ์ที่สองดอม
เสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
แต่ต้องมีพรานป่าพรานป่าหรือชาวบ้านพาพาหนี
หรืออยู่ดูแลคอยหาอาหารให้คอยดูแลความเป็นอยู่
ไม่งั้นผมไม่เชื่อหรอกว่าเสียแป้งคนเดียว
ถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ปั๊บหนีขึ้นป่าปั๊บไปคนเดียวแล้ว
แล้วทุกวันนี้ยังอยู่ได้เนี่ยผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อมานานแล้วอันนี้นะ
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่พบตรบอกว่ามีดีเอนเอแล้วยังอยู่ในป่า
ผมก็เชื่อในฐานะแหล่งข่าวแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อ
หรือสามล่ะสามล่ะคุณผู้ชม
หรือเสียแป้งตายในป่าปะทะเสร็จปั๊บบาดเจ็บ

ก็คือศพก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ป่านั่นแหละ

เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ก็อยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวันหรอก อ่า อ่า

คือเราคุยข่าวกันนะไม่ใช่เอาความเห็นส่วนตัวมาพูด
เดี๋ยวนี้มันเป็นรายการคุยข่าวคุณผู้ชมคุยมาผมคุยไป

รอยเท้าและซองขนมที่อ่างเก็บน้ำที่เขาหัวช้าง
ที่คาดกันว่าโอ้โหนี่แหละ

ไอ้ซองขนมนี่แหละเป็นขนมแบบ

ชอบกินโปรดปานนักหนา

คุณผู้ชมครับรอยเท้าเป็นรอยเท้าของเจ้าหน้าที่ชุดก่อนที่ขึ้นไปอาบน้ำครับ
อาบน้ำแล้วหิวหิวก็แกะขนมที่ซื้อจากข้างล่างขึ้นไปกิน

คืออันนี้ไม่ได้มาแซวมาทับถมมาอะไรนะ

ผมยังบอกเลยว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้ยินข่าวนี้แล้วจริงอยากจะอยากจะยกมือบอกอะ หัวหน้าครับ แต่ไม่กล้า

ผมคุยกันอย่างนี้จริงๆ แต่ว่าข่าวมันไปอย่างนั้นไง ข่าวมัน เออ ใช่
อย่างนั้นแล้วออกไปโอ้โหมีความมั่นใจเลยครับ

นี่แหละครับโอ้โหซองขนมนะ

นาทีนะ สิบห้านาทีมดเพิ่งไต่เพิ่งตอมเลย โอ้ย

บอกแล้วนะว่าให้กำลังใจ

มันก็มีมุมแบบนี้มีมุมแบบนี้
แล้วเมื่อกี้ จริงเหรอ

ที่บอกว่าชุดไล่ล่าคาดการณ์สามแนวทางเมื่อกี้แล้วครับ

พรานป่าพรานป่าพูดเลยว่าเสียแป้งอะ

ต้องมีพรานป่าคอยช่วยด้วย

อาจจะมีการร่ายคาถาปิดป่า
เพื่ออะไรเจ้าหน้าที่จะได้มองไม่เห็น
อันนี้ความเชื่อนะความเชื่อย้ำว่าเป็นความเชื่อนะ
ดอมจำได้ปะล่ะเวลาที่จะต้องหาคนที่แบบหลงป่า
ต้องมีการแบบไปทำพิธีท่องคาถาเปิดป่า

แล้วข่าวนี้จริงพี่รอมานะ

ทีนี้ค่ะเราไปคุยที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะคะ
ก็คือลุงชัยวัดสายแก้ว
ลุงแกเนี่ยโอ้อายุหกสิบหกแล้วนะแล้วก็เป็นพรานป่าอยู่ในพื้นที่
บอกว่าถ้าเกิดนับดูวันนี้
เป็นวันที่สิบหลังจากที่เกิดการปะทะกัน
เสียแป้งหลบหนียังหาตัวไม่เจอ
แต่ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาวันนี้
วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคุณผู้ชม
ซึ่งทางตัวของคุณลุงชัยวัดเนี่ยนะคะ

ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าเสียแป้งน่าจะหนีลงจากเขาไปแล้ว
เพราะว่าเทือกเขาบรรทัศน์มันเป็นป่าดงดิบมีความชื้น

นี่ผมพูดในฐานะพรานป่า

แล้วแต่ถ้าเกิดเสียแป้งยังอยู่บนนั้นเนี่ย
น่าจะไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก

เพราะว่าการอยู่คนเดียวบนเทือกเขาบรรทัศน์มันไม่ได้ง่ายนะ

ถ้าเกิดไม่ใช่เส้นทางของลุงลุงยังหลงเลย
ลุงเป็นพรานแถวถ้ำโกบที่พื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูล
ถ้าเกิดว่าลุงออกนอกเส้นทางไป
ลุงก็หลงเนี่ยเห็นไหมพรานป่าบอก
แล้วการเป็นอยู่อะชีวิตการเป็นอยู่อะ
ก็คิดว่าเสียแป้งจะไม่อยู่บนพื้นที่ราบ
แต่ว่าจะหลับนอนอยู่ตามจะนอนอยู่ตามรูถ้ำ
แล้วเรื่องอาหารการกินนะสมมุตินะ
คือด้วยความที่เทือกเขาบรรทัศน์มันเป็นเขต
เชื่อมกันสามจังหวัดใช่ไหมตรังพัทลุงแล้วก็สตูลใช่ไหม ครับ
ถ้าเกิดว่าเสียแป้งข้ามมาทางจังหวัดสตูลเนี่ยไม่อดหรอก
เพราะอะไรอะก็ชาวบ้านเอ่ยพรานป่ากลุ่มคนหาของป่า

แล้วที่ลุงมั่นใจว่าเสียแป้งมีพรานคอยช่วยเหลือในการหนี
เพราะว่าพรานทุกคนเขาเชื่อเรื่องเร้นลับ
ถ้าเกิดเสียแป้งอยู่คนเดียวเนี่ยมีโอกาสหายสูงนะมีโอกาสหลงป่า
ทีนี้ก็เลยเชื่อว่าพรานที่คอยช่วยเสียแป้งอยู่
เขาจะต้องมีคาถาปิดป่าเจ้าหน้าที่จะได้มองไม่เห็นไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าป่าค้นหา
จุดทูปเปิดป่าก่อนหรือเปล่าอันนี้ลุงตั้งข้อสังเกต
แล้วแล้วกลัวไหมอะลุงถ้าสมมุติเกิดว่าเสียแป้งลงมาทางจังหวัดสตูลเนี่ย
เพราะว่าเอาจริงลุงเขาก็อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
เป็นพรานป่าอยู่พื้นที่อำเภอมะนังที่สตูน
ลุงบอกว่า ลุงตอบยากเหลือเกินอะ

แต่ว่าไม่ผมว่าไม่ใช่อยู่คนเดียวแต่ใช่ไหม อาจจะมีคนสองคนเนี่ยแต่ลงคนเดียวก็มันลำบาก มีโอกาสสูงกันแต่ว่าต้องมาเตียแป้งมันนี่ไม่มีปั่นน้ำ หาทางออกไม่ถูกกันสูงไหม
กินปลาก็คือกินปลาผมก็กินปลาจะลง
คือลุงลุงเป็นตึ้งปลายพลานเลยก็ยังยังเคยลง
ผมไม่ใหญ่ลงแต่ว่าผมไม่กลับต่างเดิม
บางทีเจ้าที่เจ้าตั้งก็ปิดกันด้วยนะหรือว่าท่านนี่ตั้นว่า
นี่เราเร็วทีเขาไม่พบนี่เป็นไปได้ไหมวะ

นี่ไง
พี่จะบอกนะพี่ก็เคยไปทำข่าวในป่าอย่างที่บอก
พรานป่าชาวบ้านที่อยู่ในป่า

เขาเชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ

คนเป็นอะไรนะเป็นเสือเป็นเสือจะมีวิชาอาคม
อันนี้ก็ความเชื่อชาวบ้านที่เราเคยทำข่าวกันมา
ถูกต้องค่ะแล้วก็อย่างที่ลุงลุงบอกเลยนะ

ถ้าเกิดว่าเจอเสียแป้งขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเสียแป้งก็เป็นโจร
แล้วก็มีอาวุธด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจได้ขนาดไหน
ทีนี้คุณผู้ชมลุงเนี่ยเป็นพรานป่าอยู่ในพื้นที่สตูนใช่ไหม
เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมด
จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยดีกว่าก็อยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์นี่แหละค่ะ
พูดเหมือนกันเลยนะบอกว่าพอเจ้าหน้าที่ลงตรึงกำลังเนี่ยนะ
ชาวบ้านเองกังวลเอากังวลทำไมอะ
ก็ถ้าสมมุติเกิดว่าการไล่ล่ามันยังยืดเยื้อต่อไปอีกมันกระทบแล้วนะ
จริงบอกกับนักข่าวไป หลายวันแล้วว่ามันจะเริ่มกระทบกับการประกอบอาชีพ
อย่างเราคุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านธนงศักดิ์รุ่งเรือง
บอกแบบนี้ชาวบ้านที่เขามีสวน ยางสวน ผล ไม้เขาทำไร่เขาปลูกถั่วปลูกผักอยู่เนี่ย เราต้องมองว่าบนเขา มัน เป็นเนิน การเดินของเจ้าหน้าที่คือมันจะ
ไปทำงานไม่ได้ ใช้ชีวิต ไม่ได้เหมือนปกติ อะ من مدينة العرجون. لو
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็สั่งให้หยุดออกไปทำงาน แล้วถ้าเกิดว่าคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ชาวบ้านชาวสวนยังออกมาทำงานเกิดการ ปะทะน่ะมันเสี่ยงนะ อืม
เกิดเดี๋ยวชาวบ้านโดนลูกหลงหรือว่าได้รับอันตรายไปด้วย
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโหไม่ให้ออกไปทำงานเอาที่ไหนกินน่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาจะมีอาชีพที่อยู่ริมริมภูเขาเขาเยอะนะครับ
มีสวนยางที่ทำสวนยางอยู่บนภูเขา แล้วก็ขึ้นไปบนเขาไปหากินบนเขา
แต่ตอนนี้คือทางการเขาสั่งว่าให้หยุดตรงนั้นก่อน ทำให้ทำให้ชาวบ้านก็ขาดรายได้ไป
แล้วถ้าเกิดยืดเยื้อไปอีกเนี่ย คิดว่าชาวบ้านจะใช้ชีวิตยังไงคะผู้ใหญ่ มันก็
ตามที่ทางการเขาสั่งมา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมถามพรานป่าถามชาวบ้านในพื้นที่ ครับ